มาดูกันต่อกับพี่ณเดชน์กันดีกว่า

เมื่อวานนะคะถ่ายโปสเตอร์นี่เลยลุคนี้ค่ะ

วันที่ สิบเก้า ยี่สิบพฤษภาคมนี้นะคะ

กลางกองถ่ายละครที่บอกว่าถ่ายหนักมาก

ก็เลยไปถามพี่ณเดชน์เป็นห่วงเป็นยายังไงกันบ้างนะคะ
ไปฟังแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องยายาด้วยค่ะ
พี่ณเดชน์จัดไปเลยค่ะ
น่าจะเป็นช่วงที่เขา มีอาการแพ้ยาแก้แพ้
ก็เลยหายใจไม่ออกแล้วก็ผืดผอมอะไรอย่างนี้
แล้วก็วิงเวียนศีรษะก็เลยแบบเป็นเหตุให้ว่าน้องแบบเป็นลม
คือก็ตกใจเพราะว่าก็รู้ว่าอยู่ห้องไอซียูอะไรอย่างนี้
การแพ้ยามันก็เป็นเรื่องอีกหนึ่งที่ที่อันตรายนะ
บางคนก็หลอดลมตีบบางคนก็อะไรอย่างนี้เขาก็มีอาการประมาณนั้นนะครับผม อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ถือว่าเป็นพระเอกใจบุญ
ค่ะก็ภาพได้แบบมีการแชร์มากมายจากเพจบ้านเด็กเร่ร่อนนะคะ คือณเดชน์ไปทำบุญเลี้ยงอาหารกับแม่แก้ว

ฉบับณเดชน์สบาย ไปฟังเลยดีกว่าค่ะ

ไม่เยอะขอเท่าที่แบบเขาจำเป็นต้องใช้จริงๆ รู้ไหมคะว่าเป็นแบบเราเป็นณเดชน์เป็นพระเอก โอ้ยเห็นเปิดประตูบ้านเอ้ยณเดชน์โอ้ยณเดชน์อะไรเงี้ยเออ เออแล้วแบบก็ก็คงได้ดูได้ดูอะไรเงี้ย น่ารักใจบุญขอให้รักปังๆด้วยนะ คะ ใช่ ค่ะแหม เอฟ ซี ณเดชน์นี่มีทุกเพศ